ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่สิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
ไปทำร้ายไปทรมานทหารหญิงที่เคยขอตัวเข้ามาเป็นทหารรับใช้ที่บ้าน ค่ะ
ตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยสิบตำรวจโทยิงกรสาธิ
ตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะฮะ
สารไม่ประกันตัวระหว่างการดำเนินคดีนะครับ

นี่เป็นหนึ่งในคลิปหลายหลายเหตุการณ์แต่ไม่ได้เกิดขึ้นที่บ้านหลังเกิดเหตุ
บ้านหลักที่ราชบุรี เกิดขึ้นที่หัวหินและชะอำ อืม
อันนี้เป็นที่ราชบุรีนะฮะ
คลิปเหตุการณ์ที่หัวหินกับชะอำเนี่ย
เป็นช่วงเวลาที่สิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
ไปเที่ยวไปพักที่ภูวิลล่า
แล้วก็พาแฟนนุ่มไปด้วยแฟนนุ่มชื่อคมสิทธิ์ ค่ะ
ซึ่งมันมีการทำร้ายทหารหญิงคนนี้ที่เป็นผู้เสียหาย
โดยแฟนนุ่มของคนก่อเหตุเนี่ย ลงมือทำร้ายด้วย
อ้างว่าไม่อยากให้เธอเจ็บมือ
สุดท้ายผู้เสียหายที่เป็นทหารหญิง
ก็เลยไปแจ้งความเพิ่มไปแจ้งความที่สพชะอำกับสพหัวหิน
เพื่อให้เอาผิดกับผู้ชายคนนี้ด้วยเพราะร่วมทำร้ายเธอ
ก็ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาสองท้องที่นะฮะ
โดยทางสพชะอำเนี่ยหลังจากมารับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกาย
และพรบออาวุธปืนนะนายคมสิทธิ์ก็ถูกส่งตัวไปศาลจังหวัดเพชรชบุรี
และสารอนุญาตให้ประกันตัวนี่คุณกันจอมพลังตอนนั้นก็ไปช่วยทางคดีอยู่นะฮะ
ช่วยตั้งแต่แรกอยู่แล้วเมื่อวานนี้นายคมสิทธิ์ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สพหัวหิน
นี่คนนี้นะฮะ พนักงานสอบสวนก็นำตัวส่งไปศาลจังหวัดหัวหิน
เพื่อฝากขังระหว่างดำเนินคดี และวันนี้พ่อกับแม่ของนายคมสิทธิ์
ไปกับทนายความและพี่ชายไปยื่นเรื่องขอประกันตัวนะครับ
สุดท้ายได้ประกันตัวนะฮะ ศาลจังหวัดหัวหินให้ประกันตัว
ตอนที่ได้รับการประกันตัวออกมาเนี่ย ทางทนายความที่ผู้สื่อข่าว
ตอนที่ไปยื่นเรื่องขอประกันตัวเนี่ยนะฮะ ก็บอกกับนักข่าวสั้น
บอกได้ประกันตัวหนึ่งแสนเงื่อนไขมีเยอะ แต่จำไม่ได้
ให้ไปถามศาลเองนี่ แล้วทั้งหมดก็ขึ้นรถกลับไปนะครับ
ขณะที่หมอปลานะฮะหมอปลามือปราบสัมภเวษี
เห็นหมอปลาไม่ต้องตกใจ หมอปลาบอกวันนี้คุณกันจอมพลังเนี่ย
ติดภารกิจหมอปลาก็เลยมาแทนคุณกันจอมพลัง มาช่วยเหลือผู้เสียหาย
ทนายภัยศาลด้วยนะฮะปกติก็มาช่วยกันอยู่วันนี้มาคัดค้านการประกันตัวนายคมสิทธิ์นะครับ
แต่สุดท้ายได้รับการประกันตัวนะฮะ หมอปลาให้สัมภาษณ์บอกว่า
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่อย่าคิดว่าเงินจะซื้อได้ทุกอย่าง
เพราะน้องทหารหญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการเงินของใคร
หลังจากที่มีฝั่งของผู้ก่อเหตุมาถามว่าต้องการเงินเท่าไหร่
แต่ผู้เสียหายเขาต้องการความยุติธรรม หมอปลาบอกว่ามีคนสนิทของฝั่งคู่กรณี
มาถามทหารหญิงผู้เสียหายว่าจะเอาเงินเท่าไหร่ ซึ่งมันไม่ควรจะมาถามกันอย่างนี้
คือก็มาทำหน้าที่แทน แต่ศาลก็ให้ประกันตัว
แต่ก็อยากจะฝากถึงนะว่า คุณอย่าคิดว่าเงินของคุณน่ะซื้อได้ทุกอย่าง
นะเงินของคุณจะสะอาดหรือได้มาด้วยความชอบธรรมชอบธรรมผมไม่รู้นะ
แต่สำหรับน้องเขาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเงินฮะเขาต้องการความยุติธรรม
ไม่ใช่มาพูดว่าเอเอาเท่าไร มึงไปถามโคตรมึงคำถามเนี้ย
มึงไม่สมควรมาถามกับผู้เสียหายเพราะผู้เสียหายเนี่ย
เงินที่มึงมึงจะให้เขาเนี่ยเขาไม่ได้พิษวาสหรอกแต่เขาต้องการความเป็นธรรม
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องวุฒิการศึกษาปริญญาตรีของสิบตำรวจโทยิงกรสะสินะฮะ
คือทางมหาวิทยาลัยเอกชนที่ถูกพาดพิงถึงเนี่ย ที่ทางทหารผู้เสียหายเขาบอกว่า อืม
นี่เขาเป็นคนกำเงินห้าหมื่นบาท ไปซื้อวุฒิปริญญาตรีให้กับกรศศิเลยนะ
ทางมหาวิทยาลัยออกมายืนยันว่าเขาเรียนจบจริงนะฮะมาเรียนจริงนะ
ยืนยันว่าไม่มีการขายวุฒิปริญญาตรีนะครับ แต่หมอปลาก็ตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โห
คือถ้าไปเรียนจริงเนี่ยมีหลักฐานไหมจำชื่อเพื่อนได้บ้างหรือเปล่าไปเรียนจริงหรือเปล่า
หรือถ้าจะเรียนออนไลน์มันก็ยิ่งต้องมีหลักฐาน ยังไงลองเอา มาแสดงหน่อย ค่ะ ใช่
ส่วนผู้เสียหายนะฮะ ทหารหญิงผู้เสียหายยืนยันนะครับว่าเธอไปซื้อวุฒิปริญญาตรีให้จริง
ไปที่มหาวิทยาลัยแห่งนั้นเอาเงินไปให้อาจารย์คนหนึ่งห้าหมื่นบาท
ซึ่งเป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัยแต่เธอไม่ขอพูดรายละเอียดมากกว่านี้
เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่อยู่
พร้อมกับยืนยันว่าทางกรสะสิเนี่ยไม่เคยไปเรียนเลย ไม่เคยเปิดคอมพิวเตอร์
หรือว่าเปิดอะไรเพื่อเรียนออนไลน์ที่บ้านสักครั้งหนึ่ง
ทีนี้ที่มีคนสนิทของฝั่งคู่กรณีมาถามเธอว่าจะเอาเงินเท่าไหร่
ผู้เสียหายบอกว่าถูกถามสองครั้งนะฮะ ที่ศาลจังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
แต่เธอไม่ได้ตอบอะไรเพราะเธอก็ไม่รู้ว่ามาถามแบบนี้เนี่ยมีจุดประสงค์อะไร
ต้องการข่มขู่หรือต้องการอะไร พร้อมกับบอกว่ายังมีคนเนี่ยที่เป็นบุคคลปริศนานะฮะ
ส่งข้อความมาหาเพื่อนสนิทของเธอ เพื่อพยายามถามข้อมูลส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับเธอ
เชื่อว่าต้องการเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเอาไปแฉกลับหรือเอาไปเผยแพร่
หรือเอาไปทำอะไรโชคดีที่คนสนิทของเธอเนี่ย มาแจ้งให้เธอรู้ก่อน
แล้วไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร เธอยืนยันกับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าหลังจากที่ทางฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยได้ประกันตัวออกมาเนี่ย
ทำให้เธอกังวลใจมากเป็นเหตุเรื่องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของครอบครัว

เขาก็ถามว่าเอเดี๋ยวคุยกันนอกรอบนะ เท่าไหร่อะเท่าไหร่
แต่คือเขาก็พูดลอยอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่อะเออะไรประมาณนี้ พูดหลังจากที่เขาได้ประกันตัว อ่ายังค่ะพูดในระหว่างที่อยู่ในระหว่างของ
ขั้นตอนค่ะตอนที่ศาลเพชรบุรีเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา แล้วเราได้มีการ

มันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจที่หนูรู้สึกว่า
หนูยังรู้สึกว่าหนูอยู่ต่ำกว่าเขา
แล้วก็อำนาจอิทธิพลอะไรอย่างนี้หนูไม่มีเลย
แล้วทางบ้านหนูพ่อหนูแบบเป็นคนขับรถ
แม่หนูเป็นแม่บ้านอยู่บ้านแล้วแบบไม่มีรายได้
คือไม่มีหนทางอะไรที่จะต่อสู้ได้เลยซึ่ง
ซึ่งมันทำให้หนูรู้สึกว่า อะไรคือความปลอดภัยในชีวิต นายคมสิทธิ์ได้ประกันตัวนะฮะทางครอบครัวก็ รับขึ้นรถไปทันทีนะครับไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนนะครับขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับคุณกันจอมพลัง ล่าสุดได้โพสต์
ให้ข้อมูลบอกนี่เป็นอดีตอาจารย์
ถูกไล่ออกเพราะเรียกรับเงินคณะบดีและสองตำรวจหญิง
บอกว่าภาพนี้เนี่ยกู้ได้จากมือถือของทหารหญิงผู้เสียหาย
คนในภาพคือหนึ่งในบุคลากรของมหาวิทยาลัยเอกชน
ที่เป็นคนรับเงินค่าวุฒิปริญญาตรี ห้าหมื่น
บาทที่มาซื้อวุฒิที่ทางสิบตำรวจโทยิงเนี่ย
สั่งให้ทหารหญิงผู้เสียหายเอาเงินไปจ่ายให้
คุณกันโพสต์เอาไว้ล่าสุดแบบนี้นะฮะ